คุณผู้ชมตอบประเด็นนี้หน่อยค่ะอยากฟังความคิดเห็นของทุกคน
ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยนะคะกรณีเรื่องคาซีส
หลังจากที่ทางราชกิจจาประกาศออกมาแล้วอีกสี่เดือนข้างหน้านะ
เด็กที่อายุต่ำกว่าหกขวบจะต้องนั่งคาซีส
เรื่องนี้เสียงมันแตกเพราะว่าเรื่องนี้มีการประกาศออกมา

คาซีสมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยอันนี้ยอมรับ
แต่ช่วงที่แบบรายได้ไม่มีหาเช้ากินค่ำ
จะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อคาซีสราคาซีสมันไม่ใช่หลักร้อยไง
ต่ำก็เป็นหลักพันแพงไปจนถึงหลักหลายหมื่นนะคะ
เรื่องนี้ราชกิจจาประกาศออกมาให้เด็กอายุไม่เกินหกปี
ต้องนั่งคาซีสส่วนเด็กที่สูงไม่เกินร้อยสามสิบห้าเซน
ก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยจะมีผลอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
หรือว่าอีกสี่เดือนข้างหน้าก็คือวันที่ห้ากันยายนนะคะ
กระแสดราม่ามามาเยอะคือส่วนหนึ่งบอกว่าดี
มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะและประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย
ต่างประเทศเมืองนอกเนี่ยเขาเข้มข้นเรื่องนี้มากเลยนะ
ว่ายังไงก็ต้องนั่งคาซีสแต่บางคนก็บอกว่า
ในไทยเราอยู่ในอ้อมกอดปู่ย่าตายายพ่อแม่
มันก็สะดวกดีง่ายดีเด็กร้องก็ปอบได้ก็เอาของให้กินได้
แล้วจะเอาตังค์จากที่ไหนมาติดคาซีส
ถ้าเกิดว่าไม่ให้เด็กนั่งจะโดนปรับอีก สองพัน บาท
ทีนี้เดี๋ยวลองฟังในมุมของผู้ปกครองที่เราไปสอบถามมาหน่อยดีกว่านะคะ

ผมเห็นด้วยนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ มีลูกสองคน
ขวบหนึ่งคนแล้วก็สี่ขวบหนึ่งคน
ทั้งสองคนยังนั่งคาซีสอยู่ทุกวันนี้เลยนะครับผม
แต่ถ้าเขาได้นั่งคือเขานั่งจนชินแล้วเนี่ย
มันจะแบบเราจะสบายใจมากเลยในการขับรถในการเดินทาง
ผมคิดว่ามันควรจะมีตั้งนานแล้วกฎหมายแบบนี้นะครับ
ก็แต่ผมว่าควรจะนะถ้าคุณซื้อรถได้คุณควรจะ ซื้อคาร์ซีทได้อะ

ถ้าถามว่าโดยรวมผมผมว่าดีนะครับ

แต่ว่าคือเหมือนที่บอกครับถ้าเด็กประมาณห้าหกขวบอะ
เราสามารถควบคุมเขาได้แล้วเพราะเขาโตแล้วในระดับหนึ่ง
ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้กฎหมายลด อายุของเด็กลงมา
เป็นภาระเพิ่มเติมของคนที่เขาบ่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่จังซี่นะ
แต่ว่ามันก็ปลอดภัยสำหรับเด็กน้อยเนอะ
จ้ะใช่แมนแต่ว่าหนูว่ามีดีมากกว่าเด้
เพราะว่ามันก็ปลอดภัยของลุงหลานเท่านั้นนะ
นี่ไงคุณผู้ชมคืออันนี้คือความเห็นของของคนทางบ้านของประชาชน
แต่ทีนี้คุณผู้ชมลองคิดตามนะบางคนเขามีกระบะและเป็นกระบะที่ไม่ได้มีแคปอะ
ทีนี้จะไปกันสามคนพ่อแม่ลูกอ้าวถ้าติดคาซีสต้องมาติดเบาะหน้า
แล้วแม่นั่งไหนพ่อขับรถ นั่งตรง ไหนดี นั่ง ท้ายกระบะหรือแบบยังไง วิ่งโซนบนอย่างเดียวเหรอครับไป ต่อ
คำถามคืออ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเราพาลูกต่ำกว่าหกขวบขึ้นแท็กซี่ล่ะ
อาจจะต้องมีคาซิสเหรอจะต้องพกคาซิสส่วนตัวเหรอหรือยังไง
อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องคิดต่อนะคะนี่ยังไม่ทันขาดคำ
ทั้งสองคนจะให้นั่งยังไงรถเราเป็นรถปิกอัพ นี่แหละค่ะ มันคือเสียงสะท้อนอืมนี่แหละ
แต่ในเรื่องของความปลอดภัยเอากฎหมายเรื่องคาซีสถูกต้องแหละ
มันคือความปลอดภัยแต่พอมันออกมาในช่วงที่เศรษฐกิจแบบนี้
มันก็เลยมีเสียงสะท้อนออกมานะคะ ก็ต้องพิจารณากันในหลายมิติหน่อยละกันนะฮะ